คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ที่เป็นพาดหัวแล้วครับ
สาวกำลังปล่อยปลาแหมกำลังนั่งอธิษฐานกำลังกรวดน้ำอยู่เลยนะฮะ
ปรากฏว่ามีเรือด่วนลำหนึ่ง
มันมายังไงไม่รู้ให้คุณผู้ชมดูกันเอาเอง
เป็นเหตุระทึกที่สาวคนนี้เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันนะครับ
โอ้โหเฉียงเอียงอะไรมาแบบนี้คุณจนมาเฉียวโป๊ะเนี่ยฮะ
นี่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ทันรู้ตัวเลยนะคุณ
ส่วนเพื่อนกำลังถ่ายคลิปอยู่เพื่อนก็เริ่มเห็นแล้ว
มันมาแปลกแล้วเออก็เลยรีบไปฉุดแขนผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาคุณ
ถ้าเฉียวโป๊ะแรงกว่านี้จนทำให้โป๊ะล่มผู้หญิงคนนี้
ตกน้ำตกท่าไปถึงแก่ชีวิตได้นะ
ใช่แต่ก็เข้าใจนะเธอก็กำลังแบบตั้งสมาธิตั้งจิต
ในการกรวดน้ำจะปล่อยปลาอยู่นะ
มีหลายคำถามนะฮะว่าเรือจะจอดที่โป๊ะนี้หรือเปล่า
หรือถ้าไม่จอดแต่ทำไมโอ้โหมาเฉียดมาเฉียวขนาดนี้ขับยังไง
หรือว่าลมมันแรงหรือเปล่าหรือว่าคลื่นในแม่น้ำมันแรงหรือเปล่า

เพราะว่าเราตรวจสอบทุกทางอยู่แล้วนะครับ

เมื่อวานนี้สี่มกราคมในช่วงบ่ายนะครับ
ผู้หญิงที่ปรากฏในคลิปก็คือนางสาวรุ่ง

ว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดแบบเธอก็ได้นะฮะ
คือเธอกำลังกรวดน้ำและเตรียมจะปล่อยปลาลงแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่ท่าน้ำวัดเทวราชกุญชรเขตดุสิตกรุงเทพเนี่ยนะครับ
แต่จู่เรือด่วนเจ้าพระยา หนึ่งเก้าสาม แล่นผ่านมา
ซึ่งคาดว่าน่าจะเข้าจอดท่าเรือเทเวศที่อยู่ใกล้กัน
แล้วกำลังออกตัวสุดท้ายท้ายเนี่ยมันปัดกระแทกโป๊ะเรือที่เธอเนี่ย
กำลังกรวดน้ำทำบุญอะไรอยู่กระแทกอย่างแรงเลยนะครับ
จนเธอเกือบโดนเรือชนอย่างจังหรือไม่ก็โป๊ะอาจจะล่มหรือเปล่า
เพราะดีที่เพื่อนซึ่งเป็นคนถ่ายคลิป

ถ้าเรือเฉียวแล้วโป๊ะมันอะไรนะโยกเยกเนี่ย
แล้วเธอแบบสมมุติเสียหลัก

ร่วงตกน้ำหรือว่าถูกเรือเนี่ย
เบียดร่างกับโป๊ะเนี่ยโอ้โหถึงตายได้นะครับ
แต่ทีนี้มีประเด็นดราม่าด้วย
เมื่อเรื่องนี้เผยแพร่ลงในโลกโซเชียล

นี่โป๊ะเรือที่จอดเรือ ใช่ไหมชี้แจงประเด็น
ไม่ใช่สถานที่ให้มาปล่อยปลาแบบนี้
แล้วทำไมไม่ระวังเลยไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลย
เพราะเรือกำลังแล่นเข้ามาจอดที่โป๊ะหรือเปล่า
หรือไม่ก็น่าจะได้ยินเสียงบ้าง

ทำไมไม่เตือนเพื่อนผู้หญิงคนนี้ล่ะนะครับ
ทีนี้ครับนางสาวรุ่งผู้หญิงในคลิป
กระโปรงสีเหลืองกระเป๋าสีเหลืองแบบนี้
เธอโพสต์อีกอันหนึ่ง

นี่คือโพสต์อีกอันเพื่อเป็นการชี้แจงนะฮะ

คุณผู้ชมไปฟังเธออธิบายแล้วกันนะฮะ

ไปมากกว่านี้ อยากให้มองอยากให้

ก็คือเอ๊ะเรือลำนี้ทำ

คำถามที่สองโป๊ะนี้เป็นโป๊ะสำหรับ
จอดเรือหรือเป็นโป๊ะสำหรับ

คุณผู้ชมจะเห็นนะว่าตรงหัว

โป๊ะดังกล่าวนี้นะครับ
ส่วนทางด้านบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยา

รุ่งเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคะนะครับ
ก็ได้ชี้แจงมาแบบนี้เหมือนกัน
สรุปนะที่เรือเนี่ยมันเฉมาแบบนี้เสียหลักแบบนี้เพราะ
เขาบอกลมก็แรงคลื่นก็
แรงทำให้หางของเรือมันมาปัดโป๊ะ
ตรงนี้นะฮะฟังเสียงของทั้ง เจ้าของบริษัทเรือ
แล้วก็ในส่วนของเด็กเรือหน่อยฮะ เหมือนเขาบังคับเรือลำบากบังคับเรือไม่ได้ทั้งทั้งน้ำและทิศทางลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรือมันก็เลยพลาดมาชนกับ มาชนกับท่าน้ำของวัดนะคะ

คงไม่โดนหรอกเพราะว่าเราอยู่ในโป๊ะ
นั่งอยู่โป๊ะเรือกระแทกขอบโป๊ะ
แต่แรงกระแทกเนี่ยมันทำให้เราตกน้ำได้
เจ้าหน้าที่บอกว่าทางวัดเนี่ยก็จริงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าทางวัดเนี่ยก็จริงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะ
แต่ว่าในด้านจิตใจก็คือมันก็หวาดเสียว
เจ้าหน้าที่บอกว่าทางวัดเนี่ยก็จริงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะ
แล้วก็ที่เจตนาของการโพสต์
เจ้าหน้าที่บอกว่าทางวัดเนี่ยก็จริงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะ
แล้วอยากให้เขาได้รู้ว่าพนักงานของเขาเรือของเขา
แบบนี้แบบนี้หากมันเกิดเหตุขึ้นอีก

เพราะว่าเธอบอกว่าได้รับคอมเมนต์ตอบกลับแล้ว
ก็ติดต่อกับบริษัทเรืออะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นหนึ่งคำถามที่เราตอบให้คุณผู้ชมแล้วนะฮะว่าเหตุใดเรือมาถึง
แล้วก็เสียหลักมาแบบนี้นะครับคำถามที่สองก็คือโป๊ะนี้เป็นโป๊ะ
สำหรับเทียบเรือของเรือด่วนเจ้าพระยาเขาหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่โป๊ะ
ท่าน้ำวัดเพื่อปล่อยปลาเท่านั้นนะฮะเรื่องนี้ทีม
ข่าวได้โทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าหน้าที่วัดเทวราชกุญชรนะครับเจ้าหน้าที่
บอกว่าทางวัดก็จริงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะ

ป๊ะสำหรับเทียบเรือโดยสารเจ้าพระยาหรือว่าเรือด่วนเจ้าพระยาแต่อย่างใด
นะครับแต่เป็นท่าจอดเรือท่องเที่ยวและเรือของวัดเท่านั้น ดังนั้น
สรุปง่ายคือโป๊ะนี้เรือด่วนเรือเจ้า
พญาอะไรต่างจะไม่มาเทียบ จะเป็นแค่เรือของวัด

แล้วบางครั้งตรงโป๊ะก็มีประชาชนมาทำบุญปล่าตรงโป๊ะดังกล่าวอยู่บ่อยครั้งนะครับ
และบางครั้งตรงโป๊ะก็มีประชาชนมาทำบุญ
ปล่อยปลาตรงท่าเรือตรงโป๊ะดังกล่าวอยู่บ่อยครั้ง

หรือว่าเรือด่วนเจ้าพระยาจะ

ซึ่งอยู่ถัดไปไม่ไกลกันนัก

แล้วก็เหมือนอย่างที่อะไรนะ

ทำให้เรือมาเฉียวโป๊ะตรงนี้นะฮะ

ได้ฟังชัดจากทุกฝ่ายแล้วด้วยนะคะ